เอาเป็นว่าดูข่าวนี้ดีกว่าคุณผู้ชม เรื่องราวของการไม่ต่อสัญญา นะคะเขาบอกว่าปลายปีแบบนี้คุณผู้ชมมันก็จะมีการแบบ checklist นะคะ
ดาราคนนั้นย้ายชงย้ายช่องโดยเฉพาะวิกหมอชิดเนี่ยโอ้โหเป็นข่าว ครึกโครม เลยนะคะ เยอะเนาะ
เพราะว่าเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะเพิ่งออกมาแถลงข่าวนะคะนี่ค่ะล่อนจดหมายเลยค่ะ
รายชื่อของเรานักแสดงที่หมดสัญญาปีนี้นะคะ ก็มีสองนางเอกลูกหม้อนะคะ ก็คือน้องพิมพิมประภาแล้วก็คุณมินพิชยานั่นเองนะคะ
ซึ่งสองคนนี้ก็คือ bye bye ไป แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทำเอาอีกคนหนึ่งนี่อยู่มาเ ขาเรียกว่า generation เดียวกัน น้องนาวนะคะ โบกมือแล้ว ค่ะ ใคร อะ อ๋อ
น้องนาวที่สานาทนะคะก็ถูกจับตามองนะคะว่าเอ๊ะเมื่อคนอื่นไม่อยู่แล้วเธอจะถูกดันเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งหรือเปล่านะคะ
เพิ่งเซ็นสัญญากับทางช่องไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเอง แล้วไม่กดดันหรอกนะคะ ถ้าใครจะให้เป็นเบอร์หนึ่งก็พร้อมน้อมรับจ้า ค่ะ

ยังมีเจนเราที่ที่ยังเหลืออยู่ค่ะไม่ได้เบอร์หนึ่งหรอก
ผู้ใหญ่ดันหรือว่าให้งานเยอะขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ
ก็เรื่อยๆนะคะ เพราะอย่างอย่างมากก็ปีละสองเรื่องค่ะ เพราะว่าถ้าสามสี่เรื่องก็คงถ่ายเออถ่ายถ่ายไม่ไหวอะไม่ได้กดดันนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาหนูก็หนูก็อยู่ของหนูแบบนี้มามาเรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะแบบช่วงฝึกสอนช่วงอะไรหนูก็อาจจะหายหายไป พอกลับมาหนูก็ยังมีปีละสองเรื่องสองเรื่องอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ

ไม่คิดเลยอะไม่คิดเลยอะ

หนูก็แบบหนูก็ยังตอบเหมือนเดิมนะว่าแบบ
ว่าณตอนนี้หนูยังไม่ได้คิดถึงเรื่องวางแพลนแต่งงาน

แต่พอเราโอเคเราอยู่ในวงการบันเทิง
มันก็ต้องมีในเรื่องของประเพณีความถูกต้อง

รอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าคู่นี้จะได้แต่งหรือเปล่า